คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยออกมาประกาศด้วยตัวเองว่าสับสนไม่รู้ว่าจะชอบผู้ชายหรือผู้หญิงดี
เหมือนว่าเพิ่งค้นพบตัวเองว่าชอบผู้หญิงขึ้นมาชอบผู้ชายขึ้นมาซะอย่างนั้น
แถมยังออกมายอมรับด้วยว่าอาจจะเปลี่ยนไปชอบผู้ชายในอนาคต

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวขอส่งตรงคำขอโทษผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
คือเขาบอกว่าจริงเนี่ยแค่พูดติดตลก
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้

รับเรื่องที่ นี่ผม
เท่าไม่ถึงการนะครับเมื่อวานนี้ครับ ก็เลยตัดสินใจพูดว่าอ่า
ถ้าคบผู้หญิงแล้วมันยาก ก็เลยขอคบผู้ชายดีกว่า
เผื่ออะไรมันจะเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้
นะครับผมก็ทั้งพูดก็ ทั้งขำไปนะไม่คิดว่ามันจะเรื่อง
มันจะใหญ่โตขนาดนี้แล้วมันจะเป็นข่าวนะครับผม ก็มี
หลายคนถามมาบอกว่าแซ็คเป็น ชายแท้ชายแท้ไหมก็เป็นผู้ชาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ชอบผู้หญิงนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษนะครับ
ทุกๆท่านนะครับที่ทำให้เป็นห่วง แล้วก็ทำให้มีเรื่อง
ราวแบบนี้ขึ้นนะครับผมยังไงก็ต้องขอโทษทุกๆท่าน
ด้วยนะครับผม เป็นห่วงสิคะไม่เป็นห่วงได้ยังไงแค่นี้
ผู้ชายก็น้อยจะแย่อยู่แล้ว มาพูดเล่นแบบนี้ เป็นห่วง

แซคชุมแพรเขาเคยมีข่าวกับผู้หญิงอยู่ดี

แต่อันนี้ก็คือชัดเจนว่าชอบผู้หญิง
พูดเล่นเฉย